สวัสดีครับกีฬาในช่วงเย็นวันนี้เราพูดคุยกันเรื่องข้อตกลงนะครับ
สุดท้ายแล้วทีมชาติไทยในชุดซีเกมจะเอาอย่างไร
อีกครั้งหนึ่ง รวมถึงเรื่องของทีมชาติไทยครับที่มีข่าวว่า อดีตกุนซือทีมชาติอินโดนีเซียสนใจจะมาคุมทีมนะครับ
เป็นการถกเถียงกันในโลกโซเชียลมีเดียสำหรับบรรดาแฟนในอาเซียนครับ
เรื่องซีเกมก่อนละกันครับมีการเพิ่มกฎอย่างที่ทราบมาก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องของการส่งผู้เล่นต่างชาติเออผู้เล่นนะครับแต่ละชาติสามารถส่งผู้เล่นอายุเกิน ยี่สิบสอง ปีได้นะครับในการแข่งขันกีฬาฟุตบอลก็คือพวกที่เกิดก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด หรือว่าถ้าเป็นพุทธศักราชก็คือ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ จากเดิมนะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยจะต้องใช้ผู้เล่นชุดอยู่ ยี่สิบสอง ปีทั้งทีมเรื่อง
อาจจะเป็นกุญสือคนใหม่ของทีมชาติไทยคนนี้เคยคุมยูสิบเก้ามาแล้วด้วยเหมือนกันนะครับของอินโดนีเซีย
ซึ่งกุญสือชาวสเปนคนนี้เป็นที่ชื่นชอบของแฟนบอลอินโด
เพราะว่าทำให้ทีมเล่นแบบมีระบบ
แต่ว่ากลับถูกปลดจากตำแหน่งจากปัญหาภายในของสมาคม
จนทำให้แฟนบางส่วนไม่พอใจการทำงานของสมาคม
แต่ว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเพียงแค่ข่าวลือครับ
เพราะว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนั้นออกมาปฏิเสธแล้ว
และก็ยืนยันว่าตอนนี้โค้ชทีมชาติไทยก็คือทางโคชโตย
ศิริษักยอดญาติไทยที่จะคุมทีม
ลุยศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับ
แล้วก็เตรียมที่จะสู้ศึกฟุตบอลโลกรอบคันเลือกต่อเนื่องเลยครับ
ไปดูบุรีรัมยูเนเต็ดกันบ้างครับทีมดังในศึกโตโยต้าไทยลีก
ร่วมกับกราฟนะครับกลุ่มบริษัทผู้ผลิตพลังงาน
ส่งสี่นักเตะเยาวชนรุ่นอายุไม่เกินสิบสองปี
ที่ผ่านการคัดเลือกในโครงการกราฟฟุตบอลแคมป์ครับ
ชาร์จพลังปลุกฝันนักเตะเยาวชนออกเดินทางไปเก็บเกี่ยววิชาลูกหนัง
กับสโมสรเสือเหลืองบรุษิดอทมุนครับ
ทีมชั้นนำในศึกบูเดสติก้าของเยอรมัน
โปรแกรมแรกก็เป็นเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจ

ซึ่งดอดบุญกำลังลุ้นแชมป์ลีกเปิดบ้านนะครับ
ทำศึกเจอกับชาวเก้ศูนย์สี่เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ก่อนจะเริ่มโปรแกรมการฝึกซ้อมในวันนี้ต่อไปครับ